สวัสดีครับวันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องรวมพลังกันไม่ว่าจะที่ราชมังคลากีฬาสถานหรือว่าอยู่ที่หน้าจอเพื่อติดตาม
ไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับยาวไปเลยครับจนถึงเกมจบในคู่ที่สองนะครับ
ในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับดังนั้นสองคู่นี้เราจะอยู่กันยาว
ที่นี่เป็นที่แรกที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับแต่ว่าความพร้อมของฟุตบอลนะครับ
ก็ดูเด็ดเผ็ดมันไม่แพ้กันถึงแม้ว่าจะขาดตัวหลักกันหลายทีม
แต่ทุกคนนั้นก็เต็มที่กับโทรนาเมนต์นี้นะครับ
ฝึกซ้อมของทีมไทยครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับเดินทางไปให้กำลังใจด้วยนะครับ
นั้นไม่ได้มีปัญหาครับเน้นความคุ้นเคยกับผู้เล่นในทีมใหม่บางคนที่เข้ามามากกว่า
ซึ่งบิ๊กออสก็บอกครับให้โอวาทกับนักเตะทุกคนว่าสู้เต็มที่เพื่อให้ถ้วยพระราชทานนั้นยังอยู่ในไทยต่อไปให้ได้
เป็นสมัยที่สามติดต่อกันแม้ว่าทุกทีมที่เดินทางมาแข่งขันในครั้งนี้จะอันดับโลกสูงกว่าไทยก็ตามนะครับ
และยังมีการประกาศด้วยว่าถ้าชนะเกมวันนี้นะครับรับไปเลยครับนัดละห้าล้านบาท
และถ้าเกิดคว้าแชมป์ได้ก็รับ สิบ ล้านบาทไม่รวมเงินรางวัลจากการแข่งขันนะครับ
ทีมแชมป์จะได้อยู่ที่ประมาณเกือบสองล้านบาทนะครับ
เป็นถ้วยที่เก่าแก่ ผ่านมา สี่สิบหก ครั้งแล้วนะครับ
ถ้วยนี้เป็นถ้วยที่สำคัญเพราะเป็นถ้วยที่ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานไว้ ซึ่งพระองค์เป็นที่รักของคนไทยทั้งประเทศ
แล้วก็อยากจะเก็บถ้วยนี้ไว้ในประเทศไทยให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะครับ
เหนือจากทีมไทยลงซ้อมแล้วนะครับก็ยังมีการซ้อมของชาติอื่นด้วย
กาบองนะครับลงซ้อมครั้งสุดท้ายที่ราชมังคลากีฬาสถานครับภายใต้การคุมทีมของโคเซอันโตนิโอกามาโช
หน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปนอดีตกุญสือของทีมชาติจีนที่เคยแพ้ไทยนะครับ
ตอนนี้เขาคุมจีนโดนไทยบุกไปชนะนะครับตอนนั้น ห้าต่อหนึ่ง เมื่อปี สองพัน
โดยมีมาริโอเลมิน่าครับมิดฟิลจากซาแธมตันนะครับเป็นแกนหลักแทนที่ของพีแอร์เอบริกโอบาเมยองนะครับ
ที่ตอนนี้ยังไม่สามารถเดินทางมาได้เพราะว่าคุณยายเพิ่งจะเสียชีวิตไปนะครับแล้วก็อยู่ร่วมพิธีศพ
มิน่ายอมรับนะครับแม้ว่าจะไม่รู้จักทีมชาติไทยมากนักแต่เชื่อว่าเกมจะดูดเดือด
แล้วก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงได้ไหมแต่จะเล่นให้เต็มที่เพื่อให้กาบองเป็นแชมป์ในรายการนี้ให้ได้ครับ